คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าค่ะเพราะว่าสามารถจับคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เหตุการณ์ที่สระบุรีนางอุบลอายุหกสิบแปดปีเป็นคุณแม่ของนักข่าวของเราอะค่ะ
ที่ถูกผู้ชายที่อยู่แถวบ้านเนี่ยมาทำร้ายร่างกาย
ตอนแรกเนี่ยนะคะบาดเจ็บแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แต่สุดท้ายคือเสียชีวิตเลยนะคะคือคนที่ทำร้ายเนี่ยโอ้โห
กระชากลงมาจากแคร่แล้วก็เตะคือทำร้ายจนเจ็บหนักเลยอะค่ะ
แล้วนางอุบลอายุเยอะแล้วอายุหกสิบแปดถึงขั้นเสียชีวิตเลย
พอก่อเหตุเสร็จก็หนีไปจับได้แล้วช่วงทุ่มหนึ่งเมื่อวานนะคะ
ชุดสืบสวนสพพระพุทธบาทชุดสืบสวนกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรี
บอกว่าตัวผู้ก่อเหตุนะคะคนนี้นะคะนายนรงพวงสาลี
แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าเอกแตงโมอายุสี่สิบสองปี
ก่อเหตุเสร็จแล้วหนีหนีไปตามที่นั่นที่นี่
ไปอาศัยขอข่าววัดกินหนีออกนอกพื้นที่ไปโน่นเลยไปลบบุรี
ไปของานทำในฟาร์มวัว ถูกจับหนึ่งทุ่มเมื่อวานค่ะ
แล้วก็นำตัวมาสอบปากคำที่สพพระพุทธบาทนะคะ
เจ้าตัวก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุทำร้ายร่างกายนางอุบลคำแย้มอายุหกสิบแปดปี
จนเสียชีวิตนะคะคือเหตุการณ์ที่ทำร้ายเนี่ยสี่มกราคม
อุบลรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระพุทธบาทเสียชีวิตสิบมีนาคม
ช่วงสายวันนี้ค่ะตำรวจสพพระพุทธบาทก็คุมตัว
นายนรงหรือในเอกนะคะผู้ก่อเหตุคนนี้ ไปทำแผนค่ะ
นี่นะคะก็ใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือปากซอยทางเข้าบ้านนี่แหละค่ะ นายนรงเนี่ยอ้างว่าทะเลาะกับผู้ตาย
ทะเลาะกับนางอุบล นายนรงคือเดินไปหานางอุบลที่นั่งอยู่บนแคร่นะคะ
แล้วก็ทะเลาะกันแล้วเหมือนกับกระชากแล้วก็ผลักนางอุบลลงไปกับพื้น
เอาเท้าเตะเข้าที่หน้า แล้วก็หนีไป นางอุบลอายุหกสิบแปดแล้วอะค่ะ
เจ็บหนักเลยรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทำแผนเสร็จ นายนรงบอกแบบนี้ค่ะ
ขอไปไหว้ขอขมาต่อหน้ากระดูกของผู้ตายหน่อยได้ไหม
นี่นะคะตำรวจก็พาไป คือนายนรงบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาอ้างว่าพลั้งมือนะคะ ก็ไปไหว้ จุดทูบปักทูบที่กระถางนะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ตอนที่นายนรงปักทูบลงไป เจ้าดำสุนัขของนางอุบลผู้เสียชีวิต
หอนขึ้นมาทันทีแบบขนลุกเลยอะค่ะ
ขอเข้ามาป้าผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมีเจตนาให้ป้าถึงตาย
ผมแค่โมโหชั่วคราวชั่ววูบขอโทษทีครับป้า
คุณผู้ชมได้ยินไหมคะ แล้วทุกคนที่อยู่ใน ภาพเนี้ย โอ้โห ผมไม่ได้ตั้งใจ
ทุกคนหันมองหน้ากันหันซ้ายหันขวา

ก่อเหตุปักทูบกำลังจะปักทูบอะ
พอปักปุ๊บคือหมาหอนเลย
แล้วคือหมาของนางอุบลผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ทุกคนหันมองซ้ายมองขวามองหน้ากัน
คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวเรานี่แบบ นี่เห็นไหม นี่
มองหาเลยว่าเสียงมาจากไหน เจ้า โอ้โห
ดำสุนัขของผู้เสียชีวิตหอนค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายนรงไปสอบปากคำเพิ่มที่โรงพักนะคะ
นายนรงบอกว่าสาเหตุที่ทำไป
ก็เพราะว่าทะเลาะกันเรื่องสุนัขของนางอุบลผู้ตาย
นี่ค่ะเขาอ้างว่าสุนัขของนางอุบลเนี่ย
ชอบไปขับถ่ายของเสียที่บ้านของตัวเอง
แล้วบ้านอยู่ติดกันก็เลยเป็นปัญหาค้างคาใจกันมานาน
วันเกิดเหตุโมโหมากบันดาลโทษะ
ก็เลยไปทำร้ายร่างกายนางอุบลจนเสียชีวิตค่ะ
หมาตัวนี้ค่ะเจ้าดำค่ะนี่นะคะ
อ้างว่าสาเหตุก็คือเจ้าดำครับ
ไปถ่ายหน้าบ้านตัวเองอ่าแล้วคุณผู้ชม
แล้วมันก็เรื่องแปลกจริงพอไปจุดทูปขอขมา

อืม

เถียงกันเรื่องอะไร
มันหลายเรื่องครับมันมีเรื่องที่ทะเลาะกันมาตั้งแต่ก่อน

ครับ เพราะมันมันเกิดจากอะไร
ขี้หมาครับ หมามาขี้ในบ้านเรา

หมาใครหมาคุณป้าครับ
เถียงกันก่อนครับเถียงกันก่อนแล้วเราก็ผลักเขาล้ม
อ๋อหักล้มแล้วทำไงต่อ แล้วก็
ไปทีนึงอยากขอโทษเขา
อ่าพูดเลยค่ะพี่พี่อยากพูดว่าอะไรบ้าง

ถ้าผมตั้งใจทำผมทำไปนานแล้ว
เพราะมันทะเลาะกันมาเป็นหลายครั้งแล้ว
ก็ มันทะเลาะกันเรื่องขี้หมาแล้วเขาก็ส่งผมมาตรวจเยี่ยว เรื่องทะเลาะ

ก็เป็นคำกล่าวอ้างของตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ด้านนายสัญชัยค่ะลูกชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายสัญชัยช้างเนียมอายุสี่สิบปี
อายุสี่สิบปีคนนี้นี่เป็นนักข่าวนะคะ นายสัญชัยเนี่ยบอกว่า ครับ
ดีใจนะที่ตำรวจจับคนร้ายได้อะค่ะแล้วเขาก็จุดทูปบอกแม่แล้วนะคะ
ว่าขอให้แม่ไปสู่สุขติไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว
นอกจากดีใจที่จับคนร้ายได้ ชาวบ้านแถวนี้ก็ดีใจไปด้วยนะคะ
เพราะว่าตัวในเอกเนี่ยค่ะเวลาเสพยาทีไรอะนะ
ก็มักจะหลอนแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายคนอื่นนะคะ
ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้ามองหน้าในเอกเลยอะนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงนายสัญชัยดูนะคะลูกชายของผู้เสียชีวิตค่ะ
คิดว่าแกคงรับรู้แล้วล่ะบอกแม่เขาไม่ต้องคิดมาก
ไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงอะไรก็คือมันก็ไปชดใช้กรรมของมัน
เราเคยทะเลาะกันก็ไปไก่เกลี่ยที่โรงพักเราก็คือตกลงกันว่า
เราไม่ปล่อยหมาออกมาก็คือเก็บถ้าหลุดออกมา
บางครั้งเราก็จะมาเก็บกวาดให้เลย ก็ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีอะไรกัน
ก่อนก่อนเกิดเหตุนี้มีทะเลาะกันไหมครับก็มีทะเลาะเรื่องหมามันเห่าเนี่ย
ก็คือเวลาพวกเพื่อนเขามาอย่างนี้มาเสพยากันอะไรกัน
คนแปลกหน้าเข้ามาหมามันต้องเห่าอยู่แล้วคือหมามันอยู่ในบ้านเรา
มันเห่าในบ้านเรา แต่ทางทางผ่านทางเข้ามันทางเดียวกัน
นี่นะคะคือนายสัญชัยเนี่ยลูกชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ที่ผู้ก่อเหตุอ้างว่าสาเหตุในการก่อเหตุเป็นเรื่องของสุนัข
ที่ไปขับถ่ายหน้าบ้านเนี่ยนะเขาก็ยอมรับว่ามันมีปัญหาการเรื่องของสุนัขไปขับถ่ายจริงๆก็ไปเจรจากันที่โรงพักแล้วเขาก็ปิดประตูบ้านไม่ให้สุนัขออกไปนอกบ้านนี่นะคะแต่มันอาจจะเป็นเรื่องของสุนัขเห่าเวลาเห็นคนแปลกหน้า
แต่มันก็ไม่ใช่สาเหตุที่โอ้โหถึงขั้นที่ในเอกจะมาก่อเหตุ
ทำร้ายแม่จนเสียชีวิตแบบนี้นะคะทีนี้ค่ะเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ในเอกทำร้ายร่างกายผู้ตายจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เพื่อนบ้านคนนี้อายุแปดสิบห้าแล้วค่ะนางจำนงศรีพระจันทร์
ก็เล่าให้ฟังนะคะว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยในเอกหลบหนีใช่ไหมคะ
ระหว่างที่ยังจับตัวในเอกไม่ได้เนี่ยเธอไม่กล้ามานั่งแคร่หน้าบ้านเลยนะคะ
เพราะว่าแคร่หน้าบ้านแคร่นี้เป็นจุดที่ในเอกลากผู้ตายลงไป
แล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต ช่วงที่ยังจับในเอกไม่ได้
ไม่มีใครกล้าออกจากบ้านเลยคนแถวนั้นน่ะโดยเฉพาะนางจำนงที่อยู่ในเหตุการณ์
บอกไม่กล้าออกไปไหนคนเดียวเลยเพราะกลัวว่าในเอกจะย้อนกลับมาทำร้าย
กลัวจนถึงขั้นเกือบจะขายบ้านอยู่แล้วนะคะครับเกือบจะขายบ้านแล้วย้ายไปอยู่ที่อื่น
แต่พอตอนนี้จับได้โอ้โหสบายใจ กล้าออกมานั่งแคร่หน้าบ้านแล้วค่ะ
เกิดเหตุวันนั้นมาติดตาอยู่อยู่แค่นี้เออ
ใส่ต้องย้ายบ้านนู้นย้าย
ยายว่าย้ายตัวยายนี่แหละ
ยายจะต้องไปอยู่ที่อื่น
ส่วนเรื่องของคดีนะคะพันธุ์ตำรวจเอกกิติสุขสมพัก
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีบอกว่า
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายค่ะ
นี่นะคะ นายนรงพวงสาลีคนนี้นะคะคือผู้ต้องหา

แล้วก็ให้ตำรวจสพพระพุทธบาทขยายผลด้วยค่ะ
สิ่งที่ต้องขยายผลก็คือใครช่วยผู้ต้องหาในการหลบหนีบ้าง

ที่ผู้ต้องหาจะหนีจากอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
ไปอำเภอลำสนทิจังหวัดลบบุรีโดยที่ไม่มียานพาหนะ
โดยที่ไม่มีเงินติดตัวหนีไปได้ยังไงไปถึงที่นู่น
มันน่าจะต้องมีคนช่วยแล้วคนช่วยก็จะถูกดำเนินคดีด้วยค่ะ
แล้วไปตั้งหลายวัน แต่คุณยายข้างบ้านก็กลัวไว้ก่อนถูกแล้ว ใช่ค่ะ

เพราะว่าคนอย่างนี้พวกนี้มันชอบเก่งกับคนแก่ไง
เจอคนทั่วไปเนี่ยมันอาจจะไม่กล้าใช่ไหมฮะ